แล้วก็ถูกวิจารณ์หนักว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

แล้วก็ไปบินอยู่เหนือพระธาตุที่เก่าแก่อายุ หนึ่งพันสามร้อย ปีที่ลำปาง
ก็คือองค์พระธาตุลำปางหลวงเนี่ยค่ะ
ไปบินใกล้มากใกล้จนถึงขั้นที่ว่านกที่อยู่แถวนั้นเนี่ยแตกคือตกใจกันไปหมดอะ
แล้วคนที่อยู่ที่นั่นนะคะตะโกนพยายามตะโกนบอกเห็นไหมนกบินหนี
พยายามตะโกนบอกว่ามันเฉียวคือเฉียวยอดพระปราง

ทีนี้คนในพื้นที่ก็เลยบอกว่าควรที่จะมีคำแนะนำไหม
นักท่องเที่ยวที่เขาบินพารามอเตอร์ทำอะไรแบบนี้ว่าตรงไหนบินได้ ตรงไหนไม่ได้ตรงไหนเป็นเขตห่วงห้ามเนี่ยค่ะครับ
จนคนก็วิจารณ์คลิปนี้กันหนักมากแต่สุดท้ายคุณผู้ชมคะเนี่ยโอ้โหเห็นไหมนกบินหนี
สุดท้ายเนี่ยนะ นักท่องเที่ยวที่บินพารามอเตอร์ต้องมาขอขมานะคะ
เพราะบอกว่าเหมือนกับเจออาถรรพ์ด้วยอะพารามอเตอร์สตาร์ทไม่ติดนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
เนี่ยก็เลยต้องมาขอขมาเนี่ยค่ะนี่เป็นคลิปที่ชาวเน็ตเขาแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ
เป็นชายต่างชาติบินพารามอเตอร์เหนือองค์พระธาตุลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง
ซึ่งเป็นพระธาตุอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีค่ะ แล้วบินคุณผู้ชมคือบินเฉียดยอดองค์พระธาตุมาก
แล้วเสียงดังมากจนนกบินหนีแตกฮือกันนะคะชาวบ้านตะโกนโบกมือไล่นะบางรายตะโกนด่าด้วยนะ
เพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะแต่ชาวต่างชาติเขาอยู่บนพารามอเตอร์เนาะ
เขาก็คงไม่ได้ยินเขาก็เขาก็ตกใจเหมือนกันทีนี้เนี่ยเขาก็เลยลงมาเอาพารามอเตอร์ลงมาจอด
บริเวณที่ลานจอดรถทางด้านทิศตะวันออกมีคนนึงยืนรออยู่แล้วเก็บอุปกรณ์ขึ้นกระบะแล้วก็หนีไปเลย
คือเพราะว่าคนในพื้นที่เขาก็ตะโกนด่าไงว่ามันไม่เหมาะเนี่ยนะคะ คลิปนี้ก็ถูกแชร์ไปเยอะเลยเนี่ย ครับ
ก็เลยมีคำแนะนำว่า อย่างนี้เราควรจะมีเป็นคู่มือ แจ้งนักท่องเที่ยวไหม อา

ถูกว่าตรงไหนมันได้ไม่ได้มันเหมาะไม่เหมาะเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามเรื่องนี้ไปที่สิบตรีนพดลเครือนพรัตน์นะคะ
ซึ่งเป็นอดีตประธานชมรมร่มบินลำปาง

เท่าที่รู้เนี่ยคนที่เอาพารามอเตอร์มาบินเป็นชาวต่างชาติ
อาจจะเขาไม่เข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทย

คือถ้าเป็นคนในชมรมเป็นคนในเครือข่ายหรือเป็นคนไทยเอง
เขาจะรู้ว่าจุดไหนควรบินจุดไหนไม่ควรบิน
สิบตรีนพดลเขาก็บอกด้วยว่าช่วงเช้าเนี่ยช่วงเช้าที่ผ่านมา
นายธีรศักดิ์รูปสุวรรณประธานชมรมร่มบินเชียงใหม่

เพื่อที่จะติดตามชาวต่างชาติรายนี้
มาขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และองค์พระธาตุลำปางหลวงนะคะ
ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้สะเทือนใจจริง
ช่วงเย็นมาเลย
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มาเลยนะคะ
นายวิกเตอร์ร็อกดีเกรสอายุ สามสิบสาม ปี

มาแล้วก็เอาดอกไม้ทูบเทียนมาขอขมา
ต่อหน้าองค์พระธาตุลำปางหลวงนะคะ
จิตอาสาวัดพระธาตุลำปางหลวงนายสมจิตทิพย์แก้วบอกว่า
พอคุยกับทั้งคู่ที่เขามาขอขมานะทั้งคู่เขาบอกว่า
คือเขาชอบเมืองไทยนะเขารักเมืองไทยแล้วก็รักการบินพารามอเตอร์
อยากจะบินให้ทั่วเมืองไทยเลยแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
เขารู้เท่าไม่ถึงการจริงเขาก็สำนึกผิดนะคะ
ประสานทีมงานชมรมร่มบินเชียงใหม่และชมรมร่มบินลำปาง
นำดอกไม้ทูบเทียนมากราบขอขมาแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน
ขอให้สตาร์ทเครื่องพารามอเตอร์ติดด้วยเถอะเพราะช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
หลังจากบินไปใกล้กับยอดวัดพระธาตุลำปางหลวงปุ๊บเนี่ย
เครื่องสตาร์ทไม่ติดนะ สตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติดอะสตาร์ทแล้วสตาร์ทอีกเนี่ย นั่นไงฮะ
ซึ่งไม่ได้เสียด้วยนะ ใช่เครื่องไม่ได้เสียไงก็เลยต้องบอกเลยว่า
ไปบินเฉียดยอดพระธาตุแบบนี้สุดท้ายก็ต้องมาขอขมานะคะ
ก็บอกว่าเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติใช่ แต่เขาก็ยอมก้มกราบเลยนะ